คุณผู้ชมครับเคยไหมฮะ
ขึ้นรถแล้วเราก็ขับรถอยู่ดี
แต่ปรากฏว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญมาขึ้นรถกับเราด้วย

คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กัน
คนที่ขับรถคนนี้เป็นผู้ชายตกใจ
เมื่อมีตัวอะไรโผล่มาหลังพวงมาลัย
นะครับ โอ้ย วันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมาได้ไงเนี่ย โอ้ยระวังนะขับรถอยู่อะกลัวเหลือเกิน
มาได้ยังไงเนี่ยแล้วจะไปไหนเนี่ยเออเนี่ยเขากลัวสุดฤทธิ์เลยเหมือนกันนะครับ
นี่เป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปสุดระทึกเมื่อจู่เนี่ย
ลูกตัวเงินตัวทองโผล่มาทักทายเขาในรถซึ่งตอนแรกเขาไม่รู้นะว่าเป็นตัวอะไรนะฮะ
ระหว่างที่เขากำลังขับรถบนถนนบางนาตราดเลยนะครับ
หนุ่มคนนี้ขับรถไปตามถนนตามปกติแล้วก็ร้องลั่นเลย

โผล่มาทักทายเกาะพวงมาลัยรถมองหน้าเขา
ทำเอาเจ้าตัวคนขับถึงกับต้องเอาขาขึ้นมาบนเบาะนั่ง
เพราะไม่รู้ว่าเจ้าลูกตัวเงินตัวทองมันจะไปไหน

ผู้โพสต์ระบุข้อความไว้โอ๊ยลมจะแด๊ก

น้าโผล่ขึ้นมาหน้าพวงมาลัย

โอ้ขนลุกขนพองเลย
ฮ่าขึ้นทั้งรถทั้งบ้านเลยนะ
นี่ครับก็เป็นคลิปที่เขาตกใจคลิปนี้นะคุณ
มีคนเข้าไปชมมากกว่าแปดแสนครั้ง

ผมว่าตอนนี้คนชมเกินแล้วเขาบอกเป็นล้านแล้วนะครับ
อกจากนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาแสงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่จะบอกว่าให้ระมัดระวังในการจอดรถตามต้นไม้หรือริมคลอง
เพราะทั้งตัวเงินตัวทองและงูอาจจะเข้ามาอยู่ในรถได้

โชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุหลายคนเป็นห่วงในขณะกำลังขับรถอยู่นะครับ
ส่วนเสียงตื้ออะไรเราก็ต้องเซ็นเซอร์
เพราะพี่เขาตกใจเขาก็พูด พ้นคำหยาบมาเยอะเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราติดต่อสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับคุณวิสุทธิ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีผู้ที่ประสบเหตุ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ขณะกำลังขับรถจากบ้านย่านสุขาพิบาลสามรำคำแหง
เพื่อเอารถไปเข้าศูนย์ที่ซอยสุขุมวิทย์ร้อยหนึ่ง
โดยใช้เส้นทางถนนบางนาตราด
ขณะขับมาถึงบริเวณเซ็นทรัลบางนา
เหลือบสายตามามองใหม่นะฮะเลยเห็นหัวตัวอะไรสักอย่างโผล่มา
ตอนแรกตกใจนึกว่าเป็นจิ้งเหรน
ดูไปดูมานี่มันตัวเงินตัวทองเป็นตัวลูกนี่นะ
รับว่าตอนนั้นตกใจมากกลัวมาก
แต่รู้ตัวว่าต้องตั้งสติดูทั้งถนนควบคุมทั้งรถ
สายตาก็ไม่หลุดไปจากเจ้าลูกตัวเงินตัวทอง
ซึ่งไม่รู้มันจะไปไหนมันจะคลานไปที่ไหนของรถ
แล้วก็ตอนที่ยกเท้าขึ้นมาได้ปล่อยให้รถยังไหลไปเรื่อย
โดยการควบคุมพวงมาลัยให้ได้อยู่
กระทั่งขับไปจนถึงศูนย์บริการรถยนต์
คุณคิดดูดิถึงแม้มันจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้
แต่คุณจะกล้าเอาเท้าลงไปเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกต่อไหม?

ฝืนใจขับรถไปถึงศูนย์บริการรถยนต์
แจ้งให้ช่างที่ศูนย์ทราบก่อนเลยถึงอาการของรถ
คืออาการของรถมีลูกตัวเงินตัวทองอยู่

ส่วนอย่างอื่นที่จะซ่อมพวกเครื่องยนต์ไว้ทีหลัง
เดี๋ยวว่ากันเอาตัวเงินตัวทองนี้ออกไปก่อน

สาเหตุที่ลูกตัวเงินตัวทองติดมาที่รถด้วยนั้น
น่าจะเป็นเพราะบริเวณข้างบ้านเป็นที่รกร้าง

ก่อนหน้านี้ก็มีตัวเงินตัวทองแล้วก็มีงู

แหมขึ้นทั้งรถขึ้นทั้งบ้านเลยนะนะ
นี่คุณสืบสกุลเล่ามาจนจะจบแล้วดิ
ฉันรอฟังอยู่เนี่ยเลขทะเบียน
เพราะคนในเน็ตถามเยอะเลย
บอกว่าเลขทะเบียนรถของคุณวิสุทธิ์

ซึ่งในเน็ตเขายังไม่รู้คำตอบไง
เพราะว่าเขายังไม่มีใครไปคุยกับคุณวิสุทธิ์ใช่ไหม
แต่ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณวิสุทธิ์แล้ว

คุณวิสุทธิ์บอกบอกว่าบอกได้
เปิดเผยได้ทะเบียนรถของผม

แต่เราเป็นห่วงคุณวิสุทธิ์เรื่องการขับรถมากกว่าในขณะนั้น
บางคนตั้งสติไม่ได้นะครับไม่มีสมาธิในการขับ
ก็ตกอกตกใจ เกิดอุบัติเหตุ ได้นะครับ ใช่ กลัวจะเกิด อุบัติเหตุ